คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
เด็กวัยสิบสามปีถูกรุมถูกรุมอยู่ที่สนามกีฬาเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงฮะให้คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิด
ที่สามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
โอ้โหกี่คนรุมหนึ่งนะคุณ ห้ารุมหนึ่งนะฮะตั้งแต่มาดึงมาถึงมาเตะและโดยเฉพาะนะคุณ เออ ดูดิ
อัดเข้าไปที่หัว ที่หน้าอย่างเดียวเลยนะ เสยเข้าไปที่หัวที่หน้านะฮะ อุ้ยอื้อหือ
เตะกี่ขาแล้วไม่รู้นะฮะเนี่ยภาพวงจรปิดจับภาพนาทีที่เด็กชายเออายุสิบสามนะฮะ
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นห้าคนรุมทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
จนโอ้โหสลบไปเลยคาสนามกีฬาเนี่ยนะฮะ
โดยพี่สาวของเด็กชายเอมาร้องสื่อให้ช่วยติดตามคดีหน่อย
เพราะน้องเจ็บหนักขนาดนี้และอย่างพอเห็นวงจรปิดใครจะทนไหวคุณ
น้องถูกรุมทำร้ายนะฮะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่มีนาคม
ตอนนั้นน้องชายกำลังซ้อมเตะฟุตบอลอยู่ที่ลานอาคารอเนกประสงค์
สำนักงานเทศบาลเมืองวิเชียนบุรีคุณผู้ชมเนี่ยก็ซ้อมกันอยู่ดีเนี่ย
ก็มีคนอื่นเล่นบอลเล่นอะไรกันด้วยนะฮะ
แต่ต่อมาอยู่ก็ถูกไล่แล้วก็ถูกรุมแบบที่เห็นนะครับ
และหลังจากนั้นได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพวิเชียนบุรี
แต่คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าตั้งแต่สี่มีนาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคุณ
เออเก้าแล้วนะฮะ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วค่ะ
ด้านของเด็กชายเอก็บอกแบบนี้
ไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อนนะ

ในวันเกิดเหตุเนี่ยก่อนถูกรุมทำร้ายเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนแล้วก็มาเตะฟุตบอลตรงนี้
แต่จู่กลุ่มวัยรุ่นห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด่า
ด่าว่ารู้ไหมฮะ กระจอก ทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน ทีนี้น้องเอเขาบอก ค่ะ ฮะ เอ้า
เขาไม่ได้สนใจนะตอนนั้นแล้วก็พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมา
น้องเอเนี่ยเล่าให้ฟังอีกนะฮะเมื่อมาถึงลานอาคารอเนกประสงค์
เพื่อจะซ้อมเตะบอลกับเพื่อนเนี่ยโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วเดินเข้ามาหาที่กลางสนามเลย
กระชากคอเสื้อแล้วบอกให้ออกไปเคลียร์กันข้างนอก
เอเนี่ยยังงงอยู่เลยออกไปเคลียร์อะไร เคลียร์อะไร
ทันใดนั้นนะยังไม่ทันเดินออกไปเคลียร์เลยปรากฏว่าถูกรุมทำร้ายจนหมดสติคาพื้นแบบนี้นะครับ
จำได้ว่าหนึ่งในนั้นมีคนใส่สนับมือด้วยแล้วก็ต่อยเข้าที่ใบหน้าจนจมูกแตกเลยนะฮะ

เขาใช้สนับต่อยผมต่อยเข้าใบหน้า
อ่าแล้วอาการตอนนี้นี่ยังเจ็บอยู่ไหม
ก็เจ็บตรงจมูกที่เขาต่อยเอาสนับต่อยหน้าผม จมูกมันแตก
เออโดนสักขนาดนี้แน่นอนว่าครอบครัวนะคะไม่ยอมแล้วค่ะ
พี่สาวของน้องเอเนี่ยนะคะบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ที่มาทำร้ายน้องแบบนี้นะคะ
ทุกวันนี้อยู่กันแบบหวาดภาวะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายน้องชายตัวเองอีกค่ะ
แล้วก็คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายอายุแค่สักสิบเอ็ดถึงสิบหกเองคุณ
เออยังเด็กกันอยู่เลยนะฮะ